พลิกเมืองล่าแหวกย่าลุยน้ำตามหาพี่เข้บางประกง
เพราะว่าเขาดำผุดดำโผล่อยู่หลายวันแล้ว
แต่คงไม่ง่ายเพราะว่าเจอตัวเป็นๆเห็นชัดๆเนี่ยยังจับไม่ได้เลยฮะ เฉยๆนะครับข้างบน ข้างบนดูเฉยๆนะครับห้ามโยนอะไรลงมา ข้างบนสะพานอย่าทำอะไรน้องนะครับ รอรอรอ อยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆ ไปแล้ว
แล้วมุ่งไปคลองละ มุ่งหน้าเข้าคลอง มุ่งหน้าเข้าคลอง นิ่งไว้ครับ

ถ้ามีเพื่อนเป็นไกรทองอยากจะจองคิวให้ช่วยมาจับพี่เข้บางประกงตัวนี้ที
แล้วมันดูว่าสรีระร่างกายมัน

หมายเลขฉันอยู่ตรงนี้เอาพี่ก็แล่นเรือมา
แล้วโผล่ไปอีกที่หนึ่งอยู่ตรงนู้นโผล่มาอีกที่หนึ่งฮะ
จับเช้าเที่ยงสายบ่ายเย็นจับไม่ได้
เห็นตัวเป็นๆตั้งแต่เช้าแล้วนะครับไม่สามารถจับได้

คือพยายามจะเอาเรือเอาเรือเนี่ยต้อนจากแม่น้ำบางประกง
เพื่อเข้าคลองลำลางข้างเข้าคลองเล็กบีบพื้นที่ไป
ไอ้นี่บอกเฮ้ยกูโตมากับหนังไก่ทอง
เพราะฉะนั้นไม่กลัวฮะบีบยังไงก็ไม่สามารถจะบีบ
ไอ้เจ้าเข้ตัวใหญ่ตัวนี้ได้สิบกว่าชั่วโมงอะ
ตั้งแต่ฟ้าสว่างยันกระทั่งเย็นสุดท้ายต้องจบภารกิจก่อน
แต่มีความคืบหน้าและความเคลื่อนไหวคือระหว่างที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
พยายามจะจับเจ้าพี่เข้ตัวนี้ไปเจอรังของมันดูจากไหนรังของมัน
ตีนมันไหนวะตีน เออตรงนี้แหละฮะ อ๋อมันขึ้นตรงนี้
สันนิษฐานว่าเนี่ยน่าจะเป็นรังของมันดังนั้นก็เลยเอาไก่ไปรอ
เอาไก่ไปรอเอาเอาตาข่ายเอาอวนเอาแหไปวางไว้บริเวณนี้
จากนั้นมาคือตอนแรกเนี่ยเห็นรอยตีนจากนั้นมามันก็ฉลาดอีกแหละ
มันก็ไม่ยอมกลับรังของมัน แต่ด้วยสัญชาตญาณของมันแล้วเดี๋ยว เออ
ที่เป็นเจ้าหน้าที่นะฮะก็เชื่อว่าจะยังไงพี่เข้ตัวนี้ต้องกลับมาที่รังของมันแน่
ถ้าหากเป็นรังของมันนะ อะไรนะฮะถ้าหากเป็นรังมันแปลว่าถ้าหากไม่ใช่รังของมัน
มีตัวอื่นอีกเหรอเอออาจจะมีตัวอื่นอีกสันนิษฐานไว้แบบนี้เบื้องต้นก่อน
เอาอย่างนี้ถ้าหากเป็นรังมันเข้าใจว่าวันนี้พรุ่งนี้วันนี้คือสิบเจ็ดนะ
วันนี้พรุ่งนี้น่าจะจับพี่เข้บางปะกงได้ครับ ค่ะ